รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ
ทำให้เรานั้นนะครับต้องมีการตั้งสารพระภูมิ
สำหรับเจ้าที่บ้านหลังที่เราจะพาท่านผู้ชมไปครับ
ท่านช่วยให้หกชีวิตในบ้าน
รอดตายมาได้อย่างปฏิหารเลยพี่
สาเหตุมาจากมีต้นมะขามยักษ์เนี่ยอายุกว่าหนึ่งร้อยปีนะฮะ ครับ

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่วันนี้ เป็นเรื่องราวที่เหนือคำอธิบายอีกครั้งครับ
กับเหตุการณ์ที่อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา
บ้านของนางสาวกัญญาณัฐมุ่งเย็นกลาง
คือเหตุการณ์ต้นมะขามขนาดยักษ์อายุกว่าร้อยปี
ล้มทับบ้านแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บ
อาจเนื่องด้วยทิศทางการล้มของต้นมะขาม
หรืออาจเนื่องด้วยโชคชะตาที่ยังเข้าข้างอยู่ก็เป็นได้
แต่ที่แน่ๆต้นมะขามต้นนี้มีอายุมากกว่าร้อยปี
ยืนต้นอยู่ใกล้ศาลพ่อปู่ของหมู่บ้าน
ศาลนี่แหละครับ เขาเชื่อกันว่า
เป็นสาเหตุที่ทำให้คนทั้งหกชีวิตภายในบ้าน รอด
มะขามมันเอ็นนี่ผมไปดูมันยังไม่เอ็นนะแต่ของเขาที่เขาบอกเขาบอกว่าเอ็นแล้ว เขาบอกต้นมะขามเอ็น ได้ยินเสียงปักปักปักก็โค่นลงเลยก็กรี๊ดลงเลย สุดทั้งยืน ก็น่าจะเชื่อว่าถ้าปู่ไม่บอกอะ จะเสียหายเยอะกว่านี้
ก่อนเกิดเหตุการณ์จู่ๆลูกชายพิการร่างกายไม่สมบูรณ์
ได้บอกว่าต้นมะขามยักษ์กำลังจะล้ม
แต่ทุกคนก็ยังไม่เชื่อโดยทันที
เพียงแต่ออกไปดูว่ามันเริ่มมีสภาพเอียงมาทางตัวบ้านจริงๆ
ลูกชายก็ยังย้ำคำเดิมอยู่
จึงรีบให้ทุกคนออกจากบ้าน
แล้วพยายามติดต่อหน่วยงานให้มาช่วยเหลือ
ทันใดนั้นต้นมะขามได้หล้มคลืนลงต่อหน้าต่อตา
บ้านและศาลาถูกล้มทับจนเสียหาย
โดยมีศาลของพ่อปู่ช่วยแบ่งเบาไว้ให้
จึงเชื่อว่าลูกชายต้องเห็นอะไรสักอย่าง
หรือศาลพ่อปู่ ผีบ้านผีเรือนที่คอยปกปักรักษา
ต้องมาบอกมาเตือนผ่านลูกชายอย่างแน่นอน
ประกอบกับทั้งลางสังหรณ์ทั้งความฝัน
ก่อนและหลังเกิดเหตุการณ์ต่างๆ
แล้วได้สักประมาณสองอาทิตย์ผ่านไป
ต้นมะขามเนี่ยยังพาดอยู่ที่บ้านของแก แล้วพี่ฝัน
พี่ฝันเห็นงูตัวใหญ่ตัวเท่าต้นมะขามเนี่ย
ไม่มีคอ คือเขาไม่มีหัว
แล้วเขาก็ร่องอุกอากอุกอากอยู่อะ

พอมายืนดูปุ๊บ อีกแป๊บหนึ่ง
แกดีดตัวขึ้นยืนเป็นคนพี่ก็วิ่งไง

ก็เลยบอกว่าใครก็ได้บอกแกหน่อยว่ากลัวแล้ว
ก็ตื่นขึ้นมาเช้าเล่าให้พ่อฟังแล้วคำว่าสงสัยเป็นเจ้าที่
ก็เลยให้รถไถเขาเนี่ยมาดันออกให้แก
อืม เหมือนกับว่าแกนักอะเหมือนว่าบ้านเราเนี่ย
เอาออกแล้วเหลือบ้านแก อืมต้นมะขามมีอายุเท่าไหร่ครับ
จำไม่น่าจะไม่ต่ำกว่าสองร้อยปี เพราะว่า
พ่อก็ตอนนี้เกือบเจ็ดสิบแล้วแม่ของพ่อ
ซึ่งตายไปนานแล้วน่าน่าจะถ้าถ้าตอนนี้ก็ร้อยกว่าปี
แกบอกว่าแกเกิดมาแกเห็นแล้ว อืม เห็นเขามาเรีย
ใครจะไปสอบสอบครูสอบอะไรเงี้ยจะ
บน แล้วก็มาแก้บนเขาเขาได้กัน มาบน
ต้นมะขามต้นนี้นะมันมันตั้งอยู่ตรงนี้แหละ
ที่นี่ก็ ต่อมาต่อมาก็ ยังไม่มีศาล
ทีนี้ก็เลยก็บอกว่าเอ้ชาวบ้านเขาเจ็บเขาป่วยกัน
ไม่รู้ว่าจะไป พึ่งทางใจทางไหน
ก็เลยมาคิดตั้งกัน ครับ
ชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านพวกนี้ก็คิดจะตั้งก็
มาทำชาวบ้านก็มีเท่าไรก็ช่วยกันไป
ศาลอันนี้ปั๊บเขาเรียกว่าศาลตะปูเจ้าบ้าน
คือศาลกลางบ้านมาขอโชคขอลาภ
เห็นหน้าขายมาขอท่านขอให้ปลอดภัย

เขาก็มาจุดธูปบอกเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ศาลตาศาลยายนั้นจะเป็นเจ้าดวงวิญญาณของเจ้าของที่

สมัยเขายังเป็นมนุษย์เนี่ยเขาเคยมาจับมาปักปันที่ดิน
หรือมากว่าจะได้ที่ผืนนี้เนี่ยเขามีจิตที่ผูกพัน
เวลาตายแล้วดวงจิตไม่ไปไหน ยังมีห่วงที่ยังปกปักรักษา
ก็จึงเป็นเหมือนกับดวงวิญญาณที่อยู่ณจุดๆนั้น
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ครับที่ดวงจิตวิญญาณเนี่ย
ยังมีความห่วงคิดดีก็จึงอยากจะเข้ามาช่วยเหลือ
ก็เลยมาสื่อให้กับคนอื่น เพื่อที่จะบอกว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น
กว่าจะโตขึ้นมาเนี่ยจิตของเราถูกปรุงแต่ง
ชีวิตยังยังไม่มีความรู้สึก ของของกิเลสเข้ามาครอบงำ
ดวงจิตของเด็กจึงอ่อนกว่าสื่อสารได้ง่ายกว่า
ก็จึงง่ายครับในการที่ดวงจิตหรือพลังงานบางอย่า
หรือสิ่งที่เราเรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
จะมาดลจิตดลใจ แสดงออกให้เรื่องราวต่างๆ
ให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยได้นำเสนอเรื่องราวมาได้ง่ายกว่า
ที่จะมาบอกผู้ใหญ่โดยตรง
สุดท้ายครับ มนุษย์ทุกคนมีความเชื่อ
และความศรัทธาในแต่ละศาสนา แต่ละท้องที่
สืบทอดมาแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ซึ่งมักจะเชื่อว่า สิ่งที่ตนเองศรัทธานั้น
จะเป็นสิ่งที่คอยดูแลปกปักรักษาครอบครัว
ให้อยู่เย็นเป็นสุขได้
บางครั้งอาจจะไม่ได้มีคำอธิบายใดๆมารองรับ

ความสบายใจอุ่นใจ กราบไหว้ท่านแล้ว
ตั้งศาลให้ท่านแล้วก็รู้สึกดี
ก็ทำเถอะครับเพื่อความสบายใจบนพื้นฐานที่พอดีพอดี
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับ

มันยากที่จะพิสูจน์หรือว่าหาคำตอบได้จริงนะครับ
แต่ว่าทุกคนนั้นในบ้านล้วนแคล้วคลาดปลอดภัย
รอดตายมาได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
เรื่องแบบนี้นี่ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับความศรัทธาของแต่ละบุคคลเท่านั้นด้วยนะครับ
จริงพี่แต่ช่วงหน้าเราจะขนตุงข้าวเปลือกฮะมามูกันในรายการ